คุณผู้ชมครับตามต่อนะฮะคดีแอมไซยานายอย่างที่เมื่อวานนะฮะ
เราทราบข่าวคือบิ๊กโจ๊กบอกว่าเมื่อวานเนี้ย
ตำรวจพารองออฟอดีตสามีไปคุยกับแอม แอมบอกว่าขอเจอกับญาติคนหนึ่งก่อน ค่ะ
นะแล้วเดี๋ยวจะพูดทุกอย่างเลยอืมซึ่งญาติคนนี้เนี่ย
เมื่อวานทนายของแอมบอกคือเธอเองนี่และวันนี้ก็ใช่จริงจริงนะฮะ
ตกลงคือทนายจริงใช่ไหมคะ นางสาวธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์
หรือว่าทนายพัฒน์วันนี้ทนายพัฒน์เนี่ย
ไปที่ทันทะสถานหญิงกลางนะครับเพื่อไปพบกับแอมลูกความของเธอ
แอมสายนายที่ตกเป็นผู้ต้องหาสิบสี่ สิบห้าคดี ค่ะ
โดยเฉพาะข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อนนี่นะฮะ
คือทนายพัฒน์เนี่ยความจริงก็เพิ่งไปหาแอมมาเมื่อไม่กี่วันก่อน
แต่วันนี้มาอีกครั้งหนึ่งนะฮะคือทนายพัฒน์บอกว่า
พนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดีแอมเนี่ยติดต่อมาบอกแอมอยากเจอ
แต่ไม่ได้บอกว่าอยากเจอเพราะอะไรวันนี้ก็เลยมาหา
และเพื่อจะมาแจ้งสิทธิ์ ต่างกับลูกความของเธอด้วย
ก่อนจะไปเจอแอมใน เรือนจำเนี่ยนะครับทนายพัฒน์ให้สัมภาษณ์นะครับ
โดยเธอยังคงยืนยันว่าลูกความของเธอก็คือแอม ไม่ได้ทำความผิดในคดีการเสียชีวิตของคุณก้อย
คุณก้อยที่ไปปล่อยปลาที่ราชบุรี ทนายพัฒน์บอกว่ามันมีหลักฐานชัดเจน
ว่าแอมไม่ได้วางยาฆ่าก้อย ส่วนคดีอื่นๆอีกสิบกว่าคดี
ตอนนี้ยังบอกไม่ได้เพราะยังไม่ได้คุยกับแอม
หลักฐานต่างก็เห็นจากทางสื่อมวลชนที่นำเสนอข่าวเท่านั้น
ถ้าเกิดว่าแอมมีส่วนเกี่ยวข้องจริงเนี่ย เดี๋ยวคงจะได้ไปสอบถามข้อเท็จจริงกันนะ
แต่ถ้าพบว่าทำผิดจริงก็จะบอกให้แอมเนี่ยยอมรับสารภาพในคดีที่ทำผิด
ยกเว้นคดีของก้อยเธอยืนยันว่าเธอดูหมดแล้ว แอมไม่ได้ทำผิดในคดีก้อย
ยืนยันว่าคดีก้อยยังไงแอมก็ไม่รับสารภาพ ส่วนคดีอื่นๆถ้าจะรับสารภาพ
ก็จะให้แอมไปรับสารภาพในชั้นศาลเท่านั้น จะ ไม่ให้สารภาพในชั้นพนักงานสอบสวน อืม
มันมีความแตกต่างกันเหรอฮะมันมีเทคนิคทางคดีอยู่นี่นะฮะแล้วขณะนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ในคดีของคุณก้อยเนี่ยเท่ากับว่าทนายของแอมยืนยันว่า แอมไม่เกี่ยวข้องและไม่รับสารภาพแน่
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าพยานหลักฐานที่ตำรวจเขามีอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะฮะ
มันมีหลักฐานสำคัญเป็นวัตถุพยานก็คือพวกขวดสายนาย หรือว่าการตรวจเจอสารสายนายต่าง
ที่มีคนเอามามอบให้กับตำรวจทนายความของแอมบอกว่ามันก็ต้องไปดู
ว่าเมื่อถึงเวลามีการเบิกความพยานในชั้น ศาลเนี่ย บุคคล เหล่า นี้เนี่ย ให้การ อย่าง อยู่กับ ร่อง กับรอย หรือไม่ ตอนนี้ ยังแจ้งข้อกล่าวหาไม่ครบ นะเพราะว่าเพิ่งกลับไปเมื่อวัน อาทิตย์ใช่ไหมคะ ก่อน มาก่อนหน้าวันนี้เพิ่งกลับไป
นักข่าวก็ถามถึง มัญญาติทนายความ ว่าเออหากทนายเห็นว่ามันมีช่องว่างทางกฎหมาย
ที่เป็นประโยชน์ให้กับลูกความจะชี้ช่องทางให้กับลูกความหรือไม่
ทนายพัฒน์บอกว่า ทุกอย่างที่เป็นประโยชน์กับลูกความ ไม่ว่าอะไรที่เป็นประโยชน์เธอจะทำทั้งหมด
แล้วก็บอกว่าบุคคลที่แอมร้องขอกับตำรวจเมื่อวานนี้ว่าอยากเจอก่อนเนี่ยก็คือเธอเองนั่นแหละ
เพราะเธอคือคนที่แอมไว้ใจที่สุดในตอนนี้ เดี๋ยววันนี้เข้าไปเนี่ย
จะแจ้งสิทธิ์แล้วก็รายละเอียดต่างๆให้เขาทราบพอคร่าวๆนะคะแต่ของก้อยยังไม่รับอยู่แล้วค่ะ ของก้อยเพราะว่าเราตรวจด้วยแล้วไม่ได้ทำจริงๆแล้วมีการเทสด้วยแล้วก็เก็บพยานหลักฐานเอาไว้ส่วน
จากนั้นพอทนายพัฒน์เข้าไปพบกับแอมเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ออกมาช่วงเที่ยงนะฮะให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่ฮะตอนที่ออกมานะครับ หลังจากที่เข้าไปหาแอมมาแล้วนะฮะ
คือทางทนายพัฒน์บอกว่าวันนี้แอมไม่ได้มีอาการเครียดอะไรนะครับ
ก็ยิ้มแย้มปกติ นะแล้วเมื่อวานที่ได้เจอกับอดีตสามีคือรองออฟเนี่ยนะครับ
แอมมีความดันขึ้นนะแต่ตอนนี้ปกติแล้ว
เรื่องทางคดี แอมยังรับทราบข้อกล่าวหาไม่ครบทุกคดีนะครับ
ตอนนี้ตำรวจมาแจ้งข้อหาเพิ่มในคดีต่างแปดคดีเท่านั้น
และให้การปฏิเสธทุกคดีนะฮะเธอบอกเธอไปถามแอมแล้วแอมปฏิเสธทุกคดีนะครับ
ส่วนการให้การต่างเนี่ยจากนี้ไปจะไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น
แอมเองก็มีความประสงค์ไม่ต้องการให้ใครมารบกวนอีก
เพราะตอนนี้รู้สึกกดดันมากถ้าจะมาเจอขอเจอแค่ทนายความคนเดียวก็คือทนายพัฒน์
เนื่องจากไม่อยากลงมาพบบ่อยตอนนี้อยู่ในช่วงตั้งคัน
บางทีต้องออกจากด้านในมาเพื่อจะมาเจอคนที่มาเยี่ยมด้านนอก
ขณะเดียวกันนะครับ ที่บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร
ที่มาดูแลคดีนี้แล้วบอกว่าวันพรุ่งนี้จะมาสอบปากคำแอมอีกครั้งใช่ไหม
แอมก็บอกกับทนายความว่าจะยืนยันคำให้การเหมือนเดิมว่าเธอขอปฏิเสธทุกข้อหา
เรื่องของอดีตสามีของแอมก็คือรองออฟที่มาหาแอมเมื่อวานนี้นะครับ
ทนายพัฒน์บอกว่าทำให้แอมเครียดนะเพราะว่าตั้งท้องอยู่
แล้วก็ที่รู้สึกอ่อนไหวจนมีข่าวว่าแอมร้องไห้มาเนี่ยก็เนื่องจากพอรองออฟมาถึงเนี่ยมาคุยเรื่องที่บ้านแล้วก็ครอบครัว
ทนายพัฒน์ยังยืนยันนะครับว่ามั่นใจในพยานหลักฐานในคดีของก้อยมากนะฮะ
ส่วนคดีอื่นเดี๋ยวต้องใช้เวลาในการรวบรวมพยานหลักฐานก่อน
ตอนนี้ขอยืนยันว่าเธอเป็นทนายความให้กับแอมในทุกคดีที่ถูกแจ้งข้อหา
วันนี้มาบอกสิทธิ์เขาว่าสิทธิ์เขาเนี่ยจะให้การหรือไม่ให้การ
ก็ได้แล้วก็ในเรื่องของอัตราโทษเนี่ยอัตราโทษ
ประหารคนเรามันมีเพียงแค่หนึ่งชีวิตถ้าหากว่าคุณจะประหาร
ชีวิตนะคุณก็ได้แค่ชีวิตเดียวไอ้กี่คดีที่เข้ามาน่ะไม่ต้องสนใจเลยพี่บอกอย่างเงี้ย
ถูกไหมแต่ว่าถ้ารับสารภาพปุ๊บมันจำคุกตลอดชีวิตหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันก็จะต่อต่อต่อต่อต่อเพราะฉะนั้น
การรับสารภาพอันหนึ่งมันมีผลต่อคดีอื่นๆด้วยพี่บอกไปเลย เขาก็ยืนยันจะสู้คดีไหมฮะ ใช่ค่ะเขาบอกขอให้การในชั้นศาล ให้กำลังใจอะไรเขามั่งครับ คุณแอมครับ สู้ๆบอกว่าเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวออกมาเจอกัน
เขาถามพี่เหนื่อยไหม แค่นั้นเองไม่เหนื่อย
ก็สรุปได้ว่า ญาติที่ สนิทและ ไว้ใจ ก็คือทนายพัฒน์ เขาว่าสิทธิ์เขาเนี่ยจะ ให้การหรือไม่ให้การก็ได้ แล้วก็ในเรื่องของอัตราโทษเนี่ย
วันนี้ไทยรัฐทีวีเรา ได้ สัมภาษณ์เปิด ใจทนายพัฒน์เป็นที่แรก เลยนะคะแก้ปัญหาและ คนเรามัน มีแค่หนึ่ง ชีวิตถ้าหากว่าคุณจะประหารชีวิตคุณก็
ซึ่งทนายเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยว่าสภาพภายในสภาพบรรยากาศในเรือนจำจิตใจแอมเป็นยังไงบ้าง
คือทนายพัฒน์บอกว่าแอมตอนนี้ตัดผมสั้นแล้วก็ตามระเบียบของเรือนจำ ครับ
ไม่ร้องไห้แล้วหลังจากที่เมื่อวานนี้รองออฟมาแล้วมันค่อนข้างที่จะอ่อนไหวใช่ไหมคะ
เพราะว่าคุยเรื่องครอบครัวครับวันนี้ไม่ร้องไห้แล้วทนายพัฒน์ใช้คำว่า
ปรับตัวได้เร็วมากมีมนุษยสัมพันธ์ดีเฟรนลี่
เพื่อนในเรือนจำตั้งฉายาให้แอมแล้วนะคะ
ข่าวเนี่ยเราเรียกว่าแอมสายนายแต่ในเรือนจำเขาเรียกว่าแอมร้อยศพค่ะ
กับเพื่อนในคุกตั้งตั้งฉายาให้แบบนั้น เหรอ?
ใช่ค่ะ การพูดคุยกับแอมเราก็ถามว่าอาทนายพัฒน์ไปคุยอะไรบ้าง
ก็บอกว่าก็คุยเรื่องความเป็นอยู่เรื่องคดีนั่นแหละคือแอมก็ถามเธอตรงว่า
ช่วยมาเป็นทนายให้ทุกคดีเลยได้ไหมเธอบอกได้
เธอก็ถามแอมตรงว่าแอมพี่ถามจริงได้ทำไหม
บอกว่าไม่ได้ทำค่ะ แล้วก็อย่างที่พี่อุ๋ยบอกอะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเหมือนเดิมนะคะ
พอเราถามเรื่องสภาพจิตใจเออเครียดไหมกดดันไหมอะไรยังไงไหม
ทนายพัฒน์ใช้คำว่าสภาพจิตใจของแอมตอนนี้มีความสุขดี
ใช้คำนี้ค่ะ แอมบอกว่าตอนนี้ไม่อยากให้รองออฟหรือใครเข้าพบแล้ว
ให้ทนายพัฒน์เข้าพบได้แค่คนเดียวเป็นข้อยกเว้นนอกนั้นใครจะเจอไปเจอกันที่ศาล
เข้าไปถึงเขาบอกเนี่ยนั่นเขาเรียกว่าแอมร้อยศพ เอาแล้วแกไม่โกรธเหรอครับพี่แอ
รู้สึกว่าเขาก็มีความสุขดีก็เหมือนกับทุกคนต่างมีปัญหา
คนที่มีปัญหาก็มีปัญหามาเจอกันมันอาจจะคลิกกันมีปฏิกิริยาเคมีที่เข้ากันได้
แอมเขาเครียดหรือกังวลไหมครับบอกไม่อยากอยู่จุดจุดนี้ไม่อยากอยู่ในเรือนจำอยากจะออกมาข้างนอกหรืออะไรเงี้ย
เพื่อพี่พัฒน์ แอมจะอดทนค่ะ แล้วก็ฝากบอกที่บ้านด้วยว่าแอมอยู่ได้แอมจะทน
ก็เลยบอกเขาว่า แปดสิบสี่ วัน เจ้านับถอยหลังนะ ถ้าเขาไม่ฟ้องออกไปเดี๋ยวพี่พาไปช้อปปิ้ง ให้กำลังใจอยู่กับพัดไม่เคยร้องไห้ ยิ้มหัวเราะ ไม่ต้องเอาทุกข์ให้เขาหรอก
คือแปดสิบสี่วันก็คือ

ที่ จะมีผลัด ต่างๆ ตอนนี้แอ มเป็นผู้ต้องหา อยู่ในช่วง ที่พนักงาน สอบสวนระหว่างการ สอบสวน ขอไปฝากขังไว้ในเรือนจำฝากขังไว้กับศาลก่อน ดี ก็เหมือนแบบ ทุกคนต่างมี ปัญหาคนที่มีปัญหากับมีปัญหามาเจอกันอาจจะคลิกกันปฏิกิริยาเคมีที่เข้ากันได้
ใช่เพราะว่าอันนี้ยังอยู่ในระหว่างการทำสำนวนเนาะ
ซึ่งทนายความบอกว่าเธอก็เลือกเองที่จะไม่ประกันตัว

เพื่อจะได้ตัดข้อคอลหาว่าถ้าประกันตัวออกมาเนี่ยเดี๋ยวมายุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานต่าง
พนักงานสอบสวนอยากทำอะไรทำให้เต็มที่เลยแล้วแปดสิบสี่วันถ้าพนักงานสอบสวนส่งฟ้องอายการไม่ทัน

เท่ากับว่ายังไงผู้ต้องหาต้องออกมาก่อนได้สิทธิ์ออกมา

เธอบอกออกมาเมื่อไหร่เนี่ยถ้าเขาฟ้องไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวพี่พาไปช้อปปิ้งเลย แอมร้อยศพอะข้างในเขาเรียก ค่ะ ข้างในเรียกแอมร้อยศพข้างนอกเรียกแอมไซยา
ว่าแอมเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ใช้คำนี้นะเพราะณตอนนี้ทนายพัฒน์อันนี้ก็เป็นข้อ
เขาถูกกล่าวหาแต่ตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินเนี่ยแอมถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
ทนายพัฒน์บอกว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมในเรื่องนี้ด้วย
แต่ส่วนตัวมั่นใจว่าสามารถสู้คดีได้โดยเฉพาะคดีคุณก้อย
แต่คดีอื่นเดี๋ยวขอดูพยานหลักฐานก่อน
สำหรับการชนะสูตรพลิกศพคุณก้อยเนี่ย

เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้ว
สิ่งสำคัญคือการหาตัวมากกว่าว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
และเจ้าหน้าที่มีพยานหลักฐานอะไรยืนยันว่าแอมเป็นคนลงมือ
ส่วนกระแสสังคมเอาจริงมันมีกระแสสังคมเขาพูดออกมาว่า
ทนายพัฒน์มีส่วนกับแอมปะเนี่ยรู้เห็นปะเนี่ย
ถึงได้ลงมาช่วยกันแบบสุดตัวขนาดนี้
คนปกติเขาน่าจะหันหลังหนีกันหมดแล้ว
ทนายพัฒน์บอกว่าขอยืนยันตรงนี้เลยนะ ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรด้วยทั้งนั้น เพราะหลังมีข่าวออกมา พี่ยังทักไปหาแอมอยู่เลยว่า
ข่าวที่ว่าแอมแอมเนี่ยใช่แอมไหมแอมถึงได้ติดต่อกลับมาในวันถัดไปว่าคือแอมเอง ถามว่ามีโอกาสไหมที่แอมจะกลับคำสารภาพในชั้นศาล
ทนายพัฒน์บอกว่าคดีที่แอมถูกฟ้องเนี่ย
เป็นอัตราโทษที่สูงสุดแล้วคือประหารชีวิต
ถ้าจะลดโทษลงมาก็คือจำคุกตลอดชีวิต

มันต้องดูรูปแบบทั้งหมดว่าจะมีผลกระทบต่อคดีอื่นที่ตามมาด้วยไหม
ซึ่งทนายพัฒน์บอกว่าพี่บอกข้อดีข้อเสียไปหมดแล้ว
ให้แอมไปพิจารณาเองและทิ้งท้ายบอกแอมว่า
คนเรามีชีวิตเดียวถ้าประหารชีวิตคดีเดียวก็จบแล้ว

ในเมื่อหนูไม่ได้ทำหนูก็ไม่มีวันได้รับโทษแบบนั้นค่ะ
การที่เขาจะรับสารภาพก็ต้องดูรูปแบบทั้งหมด แล้วมันจะมีผลกระทบต่อคดีอื่นที่ตาม
ก็ประหารได้แล้ว ถูกไหม เขาได้ยินอย่างนี้เขารู้สึกยังไงบ้างบอกว่าชีวิตเรา ถ้าอย่างนี้ท้ายที่สุดก็อาจจะโดนประหารเขาได้ยินคำนี้ เขาตอบกลับมาเลยว่า
ในเมื่อหนูไม่ได้ทำหนูก็ไม่มีวันได้รับโทษแบบนั้น

ในระหว่างนี้เรามีการวางแผนจะยื่นประกันออกมาไหมครับ ไม่ต้องประกัน

แสนเอาเงินไว้ตรงนั้นแหละ ไม่ต้อง

เพราะว่าเราตีกรอบให้ละให้หน่วยงานเขาได้ทำไป
เพราะว่ามันเหมือนเป็นการต่อสู้ทางกระบวนการยุติธรรมเนาะ
ฝั่งตำรวจบอกมีพยานหลักฐานแน่นหนาที่จะเอาผิดแอมได้
ฝั่งทนายบอกว่ามั่นใจว่า พิสูจน์ได้ว่าแอมไม่ได้ทำในกรณีคุณก้อย
ก็ระหว่างพนักงานสอบสวนหรือว่าตำรวจกับทนายความ
ผมเคยถามทนายพัฒน์นะ ว่าไปรู้จักแอมตอนไหน

เพราะว่ามูลนิธิวินวินเนี่ยคุณอ้อเคยบอกว่าเคยเจอทนายพัฒน์
ทนายพัฒน์บอกว่าอ๋อไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่า
เคยทำคดีให้แอมแล้วก็ชนะมาสองคดีแล้ว

ผม เคยถาม คือทนาย พัฒน์บอ กว่า แอมอะ รู้จักเหมือนกับหมายทั้งสิบสี่อัน ค่าประกันสี่แสนห้าแสนเนี่ย เอาเงินไว้ตรงนั้นแหละ ไม่
มีคนแนะนำมาอีกทีตอนนั้นเขา กำลัง หาคน ช่วยเหลือทางคดี เขา เอาไว้ตรง นั้นให้เขา ทำไปเลยเพราะว่าเรา
แล้วมีคดี หนึ่ง แอมถูกฟ้อง การที่เขาจะรับ สารภาพ ค่ะ
ลักษณะถูกฟ้องหมินประมาทหรือกล่าวหาอะไรนี่แหละ
ก็ช่วยเหลือจนคดีนั้นเนี่ยคนที่ฟ้องเนี่ยถอนฟ้องไป
ซึ่งทนายพัฒน์บอกว่าการที่คนฟ้องถอนฟ้องก็ถือว่าชนะคดี
อีกคดีหนึ่งเป็นคดีค้างเก่าที่แอมมีอยู่แล้ว

เป็นคดีที่แอมเนี่ยถูกหลอกให้ลงทุนร้านหมูกระทะ
แอมก็ถูกหลอกแหม ผมอยากจะหาให้เจอจังเลย เออ

สุดท้ายเนี่ยเสียเงินไปแต่ไม่มีร้านหมูกระทะ

คือทนายพัฒน์บอกไม่ได้ว่าโอ้โหสนิทสนมอะไรเป็นพิเศษเลย
เวลาผ่านมาจนมีข่าวเรื่องคุณก้อยไง
แล้วที่น้องมิ้นบอกใช่ไหม

ทนายพัฒน์บอกตอนเห็นข่าวยังยังทักไปถามแอม
ใช่เธอหรือเปล่าดูจากภาพจากกล้องวงจรปิด

นายพัฒน์บอกว่าหลังจากนี้
แม้ว่าแอมจะมีคดีมากกว่าสิบห้าคดี
ทนายพัฒน์ก็จะทำให้ค่ะทำให้หมดเลยจะทำให้ทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วก็ยืนยันคำเดิมไม่ประกันตัวแอมนะคะ

ความสนิทสนมเบื้องลึกเบื้องหลัง
แอมกับทนายพัฒน์มีอะไรมากกว่านั้นไหม
แอมเรียกทนายพัฒน์ว่าญาติผู้หญิงคนสนิท

แล้วเบื้องหลังการรับทำคดีหรือกระแสสังคมที่โจมตีทนายพัฒน์
คุณผู้ชมถ้าอยากทราบคำตอบเรื่องทั้งหมดนี้ อ่า
โอ้โหต่อพรุ่งนี้เหรอ อ่า ต่อพรุ่งนี้ค่ะ

เดี๋ยวนี้เวลาเดินตลงเดินตลาดเป็นยังไงบ้างเนี่ยทนายพัฒน์เนี่ย

แด้ก็คือนายสุธิศักดิ์

ที่เสียชีวิตเมื่อสิบสองมีนาคมที่ผ่านมา
ท่ามกลางความสงสัยต่างมากมายและ
นี่ก็คือหนึ่งคดีที่แอมถูกแจ้งข้อหาฆ่า

อยากจะขอทวงทรัพย์สินทองพระต่างคืนใช่ไหม

จากคุณยายเนี่ยชื่อคุณหลายเป็นเพื่อนสนิทของแด้เขา
วันนี้เนี่ยคุณยายเนี่ยมาพูดคุยกับผมในรายการเปิดปากกับภาคภูมิ
เกี่ยวกับเรื่องของแด้และแอมนะฮะ
คุณยายเล่าให้ฟังนะฮะรวมทั้งคุณหลายด้วยนะครับ
บอกว่าแอมกับแด้เนี่ยเขารู้จักกันตั้งแต่พฤศจิกายนปีหกห้า
ก็มีการตกลงคบหากันแล้วก็ผูกข้อไม้ข้อมือกัน
แล้วแด้ก็พาแอมมาแนะนำให้ยายรู้จักที่บ้านที่บ้านโป่งรัชบุรีนะครับ
จากนั้นพอช่วงมกราคมเนี่ยแด้เขาก็ไปทำธุรกิจปล่อยเงินกู้ที่อุดรธานี
ก็ไปด้วยจนกระทั่งสิบสองมีนาคมที่ผ่านมา
นั่นแหละวันนั้นแด้เสียชีวิตตามข่าวที่เราตามมาตลอดใช่ไหม
ไป เสียชีวิตที่บ้านหลังจากก่อนหน้านี้มีอาการที่ปั๊มแล้วถูกส่งไปโรงพยาบาล
คุณยายบอกว่าตอนนั้นยายอยู่ที่ราชบุรี ช่วงเย็นวันนั้นสิบสองมีนาคม
แอมโทรมาหาบอกแด้เสียชีวิตเล่าให้ฟังบอกแด้เนี่ยไปอาเจียนแล้วก็ล้มในห้องน้ำ
พอพาไปโรงพยาบาลแด้ก็จะขอกลับบ้านสุดท้ายแอมเลยต้องพาแด้กลับบ้าน
จังหวะที่กำลังจะเอาเสื้อที่เปื้อนอาเจียนอะไรต่างของแด้ไปซักเนี่ย
พอไปซักกลับมาอีกทีแด้เสียชีวิตแล้ว แอมก็เลยส่งศพกลับมาบ้านที่ราชบุรีนะฮะ
เพราะทีแรกเนี่ยแอมถามคุณยายว่าจะให้เอายังไง
ยายก็เลยบอกโอ้โหไม่มีญาติพี่น้องอยู่อุดรธานีหรอก ให้ส่งกลับมาดีกว่า
ศพมาถึงตอนเช้านะฮะที่วัดนะครับแต่แอมยังไม่ได้มานะ
ยายก็เลยเปิดโรงศพดูทีแรกเนี่ยสับปะเลอเขาจะไม่ให้เปิดโลงดูนะฮะ
บอกว่าโอ้โหมันไม่ดีมันตามความเชื่ออะไรเดี๋ยวดูตอนก่อนเผาเลย
แต่ยายกับคุณหลายเนี่ยเพื่อนของหลานชายเนี่ยก็เลยหาจังหวะเปิดโลงศพหลานชายดู
พบว่าในตัวหลานชายไม่มีอะไรติดตัวเลย
ทั้งทั้งที่ปกติเขาเป็นคนแบบใส่สร้อยคอทองคำมีแหวนมีสร้อยข้อมือมีพระไม่มีเลย
ก็ตรงกับที่กู้ภัยบอกนะว่าตอนที่เจอร่างคือใส่แค่กางเกงในสีฟ้าตัวเดียว
นี่ไงเห็นไหมแล้วสังเกตดูเนี่ยพบว่าตามเล็บตามใบหน้าตามปากของแด้มันคล้ำมีจุดดำ
เขียวคล้ำเนี่ยกระจายไปทั่วเลย หลังจากนั้นนะฮะช่วงเย็นวันต่อมาก็คือสิบสามมีนาคม
เย็นเนี่ยแอมมาถึงงาน แอมมาบอกกับยายว่าแอมท้องกับแด้
ตอนนั้นยายก็เห็นว่าเอาหลานชายยายก็ตายไปแล้ว
มึนงงอยู่ว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะ
อ้าวแล้วแฟนหลานบอก ท้อง ก็เลยบอกให้ แอมเนี่ย ทำไม ยายไม่เอาไปปลูกเองเอง
ไม่เป็นไรไม่ต้องเอามาให้ยายหรอก
ทรัพย์สมบัติต่างของแด้เนี่ยเก็บไว้ใช้เลี้ยงลูกเขาแล้วกัน
แล้ว แต่เวลาผ่านมาถึงวันนี้นะคุณอรัชพร คุณยายบอกพอมันชัดเจนแล้ว ค่ะ
ว่ามัน เกิด สิ่ง ผิดปกติ เกิด ขึ้นกับหลาน ชาย แล้ว ก็เลิกกันไปแล้ว แม่ ถึงมาเจอแอม ก็คือ
แอมเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ยายบอกว่ายายมีคำถามขึ้นมาทันที

หนึ่งก็คือลูกในท้องเป็นลูกใคร
ถ้าไม่ใช่ลูกของหลานยายเนี่ย
ทรัพย์สมบัติต่างที่เอาไปเอามาคืนยายได้ไหม นะ อืม
คือตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าไปตามเจอร้านทองที่เอาไปที่แอมเอาไปขายแล้ว
ร้านทองเขาบอกว่าเขาได้มาแต่พวกทองรูปภัณฑ์นะ
อะไรพวกนี้ไม่ได้เพราะเขารับซื้อแต่ทอง
เลสข้อมือแหวนเวิร์นใช่ไหม

ซึ่งหากญาติติดใจเนี่ยมาแจ้งความเพิ่มได้จะได้แจ้งข้อหากับแอม

เอาเป็นว่าใครได้ไปหรือถ้าแอมยังเก็บไว้ที่ไหน
เอามาคืนยายยายจะเอาไปทำบุญให้แด้
ส่วนเรื่องลูกในท้องเนี่ยนะฮะ

เดี๋ยวฟังคุณยายก็แล้วกันนะฮะ ยาย ได้เสียแล้ว เห็นแกไม่รู้จะทำอะไรก็ จะให้เท่าไหร่เราไม่ว่าเพราะว่าเราจะเอาไปทำบุญให้หลาน
อยากได้คืนไหมณวันนี้อยากได้คืน
คุณถ้าคุณคิดว่า ลูกของคุณในท้องเนี่ยเป็นของแด้

ขอกวดตรวจ ดีเอ็นเออะไรได้ไหมว่าเป็นหลานยายหรือเปล่า
แต่ถ้าเป็นแต่ยังมีแต่นะ
ถ้าเป็นจะให้ยายรับเลี้ยงยายไม่รับเลี้ยง

เพราะว่ารับสภาพของแม่เขาไม่ได้
คนเรามีลูกมีผัว

แต่แม้จะเป็นลูกแด้จริงเนี่ย
อาจจะส่ง เสีย เลี้ยงดูอะไรให้แต่คงไม่รับเลี้ยง แต่ ว่า
เพราะทำใจไม่ได้เพราะยังไงก็คือลูกแอม

บอกว่าถ้าตอนนี้มีโอกาสได้เจอแอมนะ
ถ้า ไม่ย้าย ไม่อัปโหลด เอเอสเอ หรือฝากทนายพัฒน์ทนายของแอมก็ได้

แอมเนี่ยมาฆ่าหลานยายทำไม

หมูหมากาไก่ยังรักลูกรักผัว

ขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่ใครก็แล้วแต่นะลูก

ให้ไปให้ช่วยถามแอมให้ที
ว่าเขาฆ่าหลานฉันทำไม

รายการเปิดปากกับภาคภูมินะฮะ เดี๋ยวมีรีรันนะครับ ค่ะ
ครึ่งเราถามเรื่องทรัพย์สินต่างของแด้นะเงินทองต่างถามทนายพัฒน์ที่คุณยายเขาบอก
เนี่ยอยากได้คืนเนี่ยทนายพัฒน์ทนายของแอมบอกว่าแด้กับแอม
เขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมายแต่ในทางพฤตินัยเนี่ยก็คือสามีภรรยากันนั่นแหละ
ซึ่งความสัมพันธ์อย่างนี้ปัจจุบันกฎหมาย รับรองยอมรับ
เพราะฉะนั้น แอม จึงมีอำนาจในการจัดการเรื่องทรัพย์สินต่างๆของแด้โดยชอบด้วยกฎหมาย มันอัดอั้นอยู่ ในใจ
หากยายจะฟ้องแอมเรื่องนี้นะ เดี๋ยวจะฟ้องกลับเหมือนกัน
อ้าวนี่ทนายเขาบอกว่าอย่างนี้ เพราะว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
จะทองจะสร้อยจะแหวนจะรถอะไรก็แล้วแต่ของของแด้ที่แอมเอาไปเนี่ย
ทนายพัฒน์เขายืนยันว่าแอมมีสิทธิ์ทางกฎหมาย
เดี๋ยวนะแล้วก่อนหน้านี้ที่รองออฟโดนฟ้องเรื่องยักยอกทรัพย์ล่ะ

คือผมถามแล้ว ทนายพัฒน์บอกว่า ส่วนของรองออฟอะ คุยกันแล้ว
ออฟเขาจะหาทนายเองเขาไม่ใช้ทนายพัฒน์
ส่วนแอมเนี่ยทนายคือทนายพัฒน์
ไม่ว่าจะคดีอะไรบอกมาเลยทนายพัฒน์รับทุกอย่าง
ส่วนรองออฟเนี่ยเขาจะไปหาทนายของเขาเองในการจัดการของเขาเอง
วันนี้ตำรวจมีการตรวจค้น เรียกว่าพื้นที่ต้องสงสัยนะครับ

ที่ที่แรกเนี่ยก็คือบ้านคุณพ่อคุณแม่ของแอม
ที่ที่สองเนี่ยเป็นทาวน์โฮม

ไปดูพื้นที่ที่บ้านพ่อแม่แอมก่อนค่ะ
เขาไปเจอสารเป็นแบบ
เป็นสารชนิดอะไรไม่รู้อยู่ในถุง

แล้วก็ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะคะ

เป็นสารอะไรไม่รู้แหละ

ในนั้นมีกล่องพลาสติกและกระเป๋าสตางค์แบรนด์เนมของผู้หญิง

ก็มีเอกสารพวกบัตรนักศึกษารูปสมัยเรียนมหาวิทยาลัย
เมมโมรี่การ์ดแล้วก็เอกสารต่าง
มีขวดน้ำที่กินไปแล้ว

มี รถ

เขาบอกว่าเป็นรถที่แอมเคยใช้นี่

รวมแล้วเนี่ยวัตถุพยานที่เก็บมาได้เนี่ยสิบเจ็ดชิ้นค่ะ

หาว่าเอ๊ะมันมีสายนายปนเปื้อนอะไรในไหนไหม

อยู่ห่างจากบ้านพ่อแม่ประมาณสี่ร้อยเมตร
ซึ่งพ่อและแม่แอมนี่ก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดีนะคะ

ปรากฏไปถึงโอ้โหมันโดนล็อกแน่นหนามากเลยอะค่ะ

ตรวจสอบอยู่ครึ่งชั่วโมงไม่เจออะไรเลยค่ะ
เจอแค่หุ่นใส่เสื้อแล้วก็มีของใช้วางที่พื้น
เหมือนไม่มีใครอยู่ที่นี่มานานแล้ว
พ่อแอมเปิดใจกับไทยรัฐทีวีเป็นที่แรกเลยนะคะ

พ่อยินดีให้ความร่วมมือกับตำรวจทุกอย่าง
จะตรวจหาวัตถุต้องสงสัยจะตรวจอะไรที่เกี่ยวข้องกับคดี

มันเป็นผงที่พ่อเนี่ยเอาไปผสมเป็นน้ำยาล้างจาน
ไม่ได้มีวัตถุประสงค์อย่างอื่นเลย
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย พ่อเสียใจมากนะ
ครอบครัวเสียใจมากเลยจริง
ที่ผ่านมาพ่อกับแม่ไม่เคยรับรู้เลยว่ามันมีอะไรยังไงเกิดขึ้นบ้าง
แอมมีส่วนเกี่ยวข้องจริงไม่จริงยังไงเนี่ย
ขอให้กระบวนการยุติธรรมช่วยพิสูจน์ให้ทีก็แล้วกัน

สิ่งที่ ลูกทำ พ่อแม่ ไม่ได้ ทำ ก็ตอนนี้ก็ตอนนี้ ผ่านไป
ตั้งแต่ตกเป็นข่าวมาพ่อแม่ทำมาหากินไม่ได้เลย
เดินไปไหนก็มีแต่คนชี้หน้าตราหน้าบอก

ก็ลำบากเลย อยู่ได้ลำบากมาก
ไปไหนคนก็นินทานินทา

เขาจะไม่พูดที่สิ่งว่าเราคนเป็นคนดีหรอก

มันไป ไปไปทำอะไรจะอะไรไม่
ทีนี้ดูประเด็นของบิ๊กโจ๊กกันหน่อยดีไหมคะ
เพราะว่าทนายพัฒน์เขามั่นใจจริงนะ

คือเขามีหลักฐานหักล้างเขาชนะแน่นอน
โจ๊กที่ บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปสอบแอมใช่ไหม

เพราะฉะนั้นบิ๊กโจ๊กบอกก็ไม่ต้องไปแล้ว
ก็หาหลักฐานแล้วก็สู้คดีกันไป
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับรองผบตรนะครับวันนี้
ไปประชุมความคืบหน้าทางคดีแอมสายนาย
ที่ตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมนะฮะ
หลังจากนั้นนะครับก็ให้สัมภาษณ์นะครับ
โจ๊กบอกถึงเรื่องที่ทนายพัฒน์ทนายของแอม
ไปเจอแอมมาในวันนี้แล้วให้สัมภาษณ์บอก
ไม่รับสารภาพในชั้นสอบสวนแน่

ถ้าจะสารภาพเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยไปนู่นเลยชั้นศาลเลย
เรื่องนี้บิ๊กโจ๊กบอกถือว่าไม่เกินความคาดหมาย
แต่คำสารภาพของแอมจะรับหรือไม่รับก็แล้วแต่

เนื่องจากตำรวจได้เดินหน้าหาพยานหลักฐานในคดีของแอมอยู่ตลอด
อย่างล่าสุดก็มีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะคดีของฟ้านะครับแล้วก็คดีของครูตาย
แล้วแต่ละคดีเนี่ยพอไล่ไทม์ไลน์กันไป
โดยเฉพาะการใช้โทรศัพท์มือถือของผู้ที่เขาเสียชีวิต
ยืนยันว่าก่อนจะตายมีการเจอแอมจริง
ตอนนี้การรวบรวมในแต่ละเคสที่เสียชีวิตเนี่ยคืบหน้าไปแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละ
มั่นใจว่าพยานหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดกับแอมได้
ส่วนทนายความของแอมจะให้ความมั่นใจกับลูกความว่ายังไง
ก็แล้วแต่ก็เป็นสิทธิ์เป็นเรื่องปกติของทนาย
โจ๊กบอกเลยบอกเพราะว่าสุดท้ายแล้วยังไงเนี่ย
คนที่ติดคุกไม่ใช่ทนายอยู่แล้ว อันนี้จริง
หลังจากนี้ไปบิ๊กโจ๊กบอกคงไม่ไปสอบปากคำแอมที่เรือนจำอีกแล้ว
จนกว่าแอมจะร้องขอมาเองว่าจะให้มาสอบหรือว่าจะสารภาพอะไร
โจ๊กบอกว่าคดีนี้ถือว่า
เป็นการท้าทายวิชาชีพของตำรวจ ที่ตำรวจต้องทำความจริงให้ปรากฏ
ทำให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าสามารถเอาผิดกับผู้ต้องหาที่ฆ่าคนถึงสิบสี่คนได้ ถ้าเจ้าตัวเขาไม่รับสารภาพก็ไม่เป็นไร ถ้าเจ้าตัวเขาไม่รับสารภาพก็ไม่เป็นไรนะแต่วันนี้ยืนยันได้ว่าพยานฐานที่มีขณะนี้
ส่วนแอมนะครับก็ไม่บังคับนะจนกว่าเขาจะจะมาขอร้องเพื่อรับสารภาพเองนะส่วนทนายความนั้นไม่เป็นไรทนายความจะว่าไงว่าไปเพราะไม่มีทนายความคนไหนที่บอกว่าสู้คดีไม่ได้ นะครับแต่ว่าเวลาติดคุกแล้วเนี่ยทนายเขาไม่ได้ติดด้วย ถ้าเจ้าตัวเขามารับสารภาพก็ไม่ เป็นไรนะ แต่วันนี้ ยืนยัน ได้ว่า พยาน ฐาน ที่มี ขณะนี้เ พียงพอแล้วแน่นอนนะฮะส่วนแอม ส่วนกรณีอดีตสามีของแอมนะฮะ ก็คือ รองออฟนะครับที่เป็นตำรวจเนี่ยนะฮะ
จะมีส่วนรู้เห็นกับแอมหรือไม่มากน้อยขนาดไหน
โจ๊กบอกว่าเจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมหลักฐานต่างอยู่นะครับเพราะข้อพิรุธบางอย่าง

อยู่สามสี่ล้าน แอมไปหาเงินมาใช้หนี้ให้ ใช่ที่บอกว่าแอมเคลียร์ให้หมดเลยอะ
แล้วรองออฟบอกผมก็ไม่รู้ว่าแอมไปหาเงินมาจากไหน เนี่ยบิ๊กโจ๊กก็บอก ทุกคนบอกว่าจริงเหรอ
มันจะใช่เหรอ รองออฟจะไม่รู้เลยเหรอว่าเมียไปหาเงินจากไหนสามสี่ล้านเอา
ไม่ได้หมายถึงวิธีฆ่าคนนะอาจจะเป็นรูปแบบอย่างเช่นการ
หลอกถามข้อมูลหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
จบงานแล้วก็ ขับรถเปลี่ยนย้ายสถานที่อะไรอย่างนี้
มันเป็นวิธีที่ตำรวจเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าคนร้ายเนี่ยเวลาทำอะไรไป
จะต้องหลบเลี่ยงยังไงไม่ให้ตำรวจเนี่ยจับได้
แท็กติกวิธีอย่างนั้น อ่านี่ฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าหลักฐานเชื่อมโยงถึงคนใกล้ชิดคนไหนเนี่ย
เพิ่มเติมอีกเนี่ยนะฮะหรือมีเรื่องไหนเพิ่มเติมอีก
ก็จะขอสารอนุมัติหมายจับเพิ่มเติมอีก
อีกประเด็นหนึ่งที่สังคมเนี่ยกังวลกันมาก
หลังจากเกิดคดีแอมสายนายฮะก็คือสายนายฮะ

สารสายนายเนี่ยทำไมมันหาซื้อได้ง่ายขนาดนี้
ใครก็ซื้อได้พิมพ์ออนไลน์ไปปุ๊บสั่งได้ปั๊บเลย
จนชาวบ้านเขาบอกโอ้โหเอาละอาจจะบอกว่ามีอันนั้นควบคุม
กฎตรงนี้ควบคุมแต่มันหาซื้อได้เห็นเห็นอะใช่ไหม

ก็เขาบอกว่าถ้าไม่เกินหนึ่งตันไม่ต้องมีใบอนุญาต
ก็มันจะเหมือนกับบุหรี่ไฟฟ้าไหม
อันนี้ไง บอกมีกฎหมายควบคุมแต่มันก็มีกันได้ตลอดอะ
ทั่วบ้านทั่วเมือง ใช่ไหมเนี่ยฮะ
เรื่องนี้จะทำยังไงนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษบอกว่า
คงต้องกลับมาทบทวนกันเกี่ยวกับเรื่องการนำเข้าและการควบคุม
เพราะสายนายถือว่าเป็นสารที่มีพิษร้ายแรง
หากได้รับไปไม่ถึงเวลาแค่สิบวินาทีเนี่ยเสียชีวิตได้เลยนะครับ
เดี๋ยวจะเชิญกรมโรงงานมาให้ข้อมูลในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะฮะ
พฤษภาคม เพื่อมาคุยกับตำรวจ
แล้วหาทางในการทบทวนแล้วก็ป้องกันควบคุมกัน

กรณีของดาราสาวชื่อดังไอซ์ปรีชยา
ที่ไอซ์ก็ยอมรับว่าซื้อมาเอง
แล้วก็เอามาใช้เพื่อจัดการพวกงูหรือสัตว์มีพิษที่บ้าน
ตัวเงินตัวทองงูแมงป่องต่างมันชอบเข้ามาที่บ้านเยอะ

วันนี้ไปหาพี่หนุ่มไปคุยกับพี่หนุ่มกัญชัยมา
พี่หนุ่มยังถามบอกอ้าวเมื่อวานเห็นบอกคุณแม่บอก

ขั้นอะไรนะไอเป็นเลือด ไอเป็นเลือดก็เลยอยากให้ลูกสาวรักษาตัวก่อนอันนี้
คือเรื่องที่ดาราสาว สั่งมาแล้วบอกใช้เพื่อกำจัดสัตว์มีพิษในบ้านเนี่ย
โจ๊กบอกยังฟังไม่ขึ้นนะฮะ

เดี๋ยวต้องเชิญมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของการซื้ออีกครั้ง

ค่ะ อันนี้ไอก็ต้องไปยอมรับข้อกล่าวหาเองเพราะว่าไอได้

หนึ่งตำรวจที่เป็นสามีแอมไม่รู้ได้ยังไง
ว่าแอมเอาเงินจากไหนมาใช้หนี้ให้สี่ล้านสามล้าน

เมื่อคุณรับเข้าไปไม่ถึงสิบวินาทีถึงตาย
แต่สารหนูสารต่างๆเนี่ยครับหรือสารวัตถุต่างๆเนี่ยนะครับนะเเขาต้องมีเวลาในการสะสม นอกจากนี้นะครับตำรวจได้เชิญตัวเพื่อน ร่วมวงแชร์ของแอมอีกสองคนมาให้ปากคำเพิ่มเติมที่ภูธรจังหวัดนครปฐมนะฮะ สองคนนี้เนี่ยบิ๊กโจ๊กไม่เปิดเผยรายละเอียดว่าเป็นใครนะครับ สังคมไทย อย่าคิด เรื่องนะครับหนึ่ง ตำรวจ
แค่ว่าเดี๋ยวขอสอบปากคำก่อน ส่วนชุดคลี่คลายคดีจะนัดประชุมคดีอีกครั้งนะครับเย็นวันอาทิตย์นี้นะฮะเจ็ดพฤษภาคม
พฤษภาคมตอนสิบโมงนัดประชุมฝ่ายสืบสวนอีกครั้งหนึ่ง
บอกกำลังเร่งเก็บรวบรวมรายละเอียดต่าง

สโมสรตำรวจมาประชุมภาพรวมทั้งหมดของคดีอีกครั้งหนึ่ง

คนที่เรียกมาให้ข้อมูลที่ว่าเคยร่วมวงแชร์กับแอมปีหกสองค่ะ
รู้จักกับแอมมาเป็นสิบปีแล้วก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ทางคดีมากมากอืม
ทั้งคู่เป็นชาวอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
โจ๊กบอกว่ารอแป๊บนึงนะ

จะมีการออกหมายจับเพิ่มเติมนะคะ
เป็นผู้เกี่ยวข้องประมาณ หนึ่งถึงสอง คน
ที่มีส่วนร่วมในการกระทำผิดของแอมค่ะ คนเกี่ยวพันเพิ่มเติมมันมีแล้ววันนี้นะแต่เรากำลังรวบรวมพยานฐานเพิ่มเติมเพื่อจะดำเนินคดีเขา ก็ประมาณหนึ่งสองท่านนะประมาณหนึ่งหรือสองท่านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวละครน่าจะ มีมากกว่านี้ ก็เป็นคนใกล้ชิดนะครับฮะ ก็ต้องร่วมต้องร่วมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูนิดหนึ่งนะ ประมาณกี่ท่านคะ คือคนใกล้ ชิดใช่ไหมคะ คน เกี่ยวพันเพิ่มเติมมันมีแล้ววันนี้นะแต่เรากำลัง รวบรวม ล่าสุด มีข้อมูล มาเพิ่มเติมนะคะว่า วันนี้ ตำรวจชุดคลี่คลาย
คดีเขาไปตรวจค้นบ้านพักบุคคลใกล้ชิดแอมคนหนึ่งที่ราชบุรี เจอหลักฐานอีกแล้วพี่อุ๋ย เจอไซยาไนด์ในบ้าน เจอยาแก้ไซยาไนด์หรือว่ายาถอนไซยาไนด์ในบ้านด้วย ตำรวจคุมตัวเจ้าของบ้านไปสอบปากคำที่สภ.อะไรฮะ อ่า เมืองนครปฐมเลยนะคะ ตอนนี้ยังสอบอยู่เลยนะ มีข้อมูลว่าคนนี้แหละ คือคนสั่งซื้อไซยาไนด์และยาถอนไซยาไนด์ให้กับแอม อ่า ทำไมฮะ
ตำรวจจะตรวจสอบความเชื่อมโยงและเส้นทางการสั่งซื้ออย่างละเอียดนะคะ
ว่าเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุมากน้อยแค่ไหน

ตำรวจจะลงค้นพื้นที่เป้าหมายเพิ่มอีกจุดหนึ่ง

ทำไมมันเจอเยอะขนาดนี้สายนาย

เจออยู่ในพื้นที่บ้านของคนที่แวดล้อมแอม

วันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษนะครับ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า

นี่ฮะสารภาพว่าแอมเนี่ย
หาเงินมาปลดหนี้ให้สี่ล้านบาท
แต่อ้างว่าไม่รู้ว่ามาจากไหน

ซึ่งพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพาน
รองพบตรบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
วันนี้ได้มีการประชุมความเชื่อมโยงกัน
โดยเฉพาะกรณีที่แอมไปได้เงินมาจากเหยื่อ
แล้วก็เอาทรัพย์สินของเหยื่อคนต่าง

ที่รองออฟรับสารภาพกับตำรวจว่าเป็นหนี้อยู่สี่ล้านเนี่ย
ตรงนี้ก็ต้องหาความเชื่อมโยงกับเงินที่แอมไปได้มาจากเหยื่อ

ระหว่างที่ใช้ชีวิตคู่อยู่กับแอมเนี่ย
แอมปลดหนี้ให้แบบนี้ได้ยังไง
เพราะเงินถือว่าเป็นเงินจำนวนที่เป็นเงินจำนวนมากมากนะ
แล้ว รองอ๊อฟจะไม่รู้เลยเหรอว่าไปเอามาจากไหน

อีกทั้งในส่วนของแอมที่ได้เงินมาจากเหยื่อหลายคนที่เสียชีวิต
ตำรวจยังไม่มีหลักฐานว่าเงินดังกล่าวแอมเอาไปใช้จ่ายกับครอบครัว
หรือมีการโอนไปยังบัญชีที่สามหรือไม่

ซึ่งเรื่องนี้ต้องไปหาความเชื่อมโยงให้ได้
ถึงจะสามารถหาคำตอบได้ว่า
รองออฟมีส่วนผัวพันเรื่องเงินของแอมกับผู้เสียชีวิตหรือไม่
แล้วมันก็ยังมีประเด็นตัวละครซึ่งเป็นบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการใช้สารด้านพิษนะฮะ
ว่าต้องมีความรู้ขนาดโอ้โห
ถึงขั้นแบบต้องฉีดเข้าเส้นเลือดพวกยาต้านพิษสายนาย ซึ่งมันจะเชื่อมโยงไปถึงใครได้บ้าง
โดยเฉพาะพี่สาวของแอมเนี่ยจะเชื่อมโยงถึงไหม
ตรงนี้ก็กำลังสืบสวนอยู่นะครับ
คุณผู้ชมจำเคสเจ๊น้อยผักได้ไหมคะ
น้อยผักที่แกก็เป็นหนึ่งในลูกแชร์ของแอม

คือแกขายผักอยู่ตลาดที่สมุทรสาครเนอะ

แกออกไปเจอแอมแอมซื้อสลัดมาให้
นั่งกินสลัดของแอมแกเป็นลมลงไป

แกเสียชีวิตแอมไปทวงเงินค่าจำนำรถกับสามีเจ๊น้อยผัก
แต่สามีแกไม่ได้โอนเงินให้นะเพราะว่าสามีบอกไม่รู้เรื่อง
คือสามีบอกผ่านไปเดือนนึงอะ แอมมาทวงหนี้บอกติดหนี้อยู่ห้าแสน
แต่หนี้เนี่ยแกไม่ให้แต่ว่าไอ้เรื่องเงินที่เอารถไปจำนำอยู่เนี่ย

ค่ะซึ่งวันนั้นเขาบอกแอมไม่ได้ไปคนเดียวค่ะ
ไปกับอีกคนนึงเมื่อวานนี้เราเปิดชื่อเราสมมุติชื่อไว้ว่าชื่อคุณปริม
เอาวันนี้เราเจอตัวเขาแล้ว เรียกว่าคุณกอไก่แล้วกัน เหรอ
ชื่อเขาจริงมันตัวย่อคือกอไก่นะ
เราส่งแซคนัทวินลงพื้นที่ไปคุยกับคุณกอไก่คนนี้นะคะ
คือเขาไปให้ข้อมูลกับคุณอ้อมูลนิธิวินวินนี่แหละนะ
คือคุณกไก่เนี่ย เราก็ถามเขาว่าวันนั้นมันยังไงเหรอเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ทวงเงินกับแอมไปได้ยังไงแบบไหน
คือเขาบอกว่าเรื่องเงินจำนำรถเนี่ยนะ
คุณกไก่บอกว่าปกติก็ออกไปไหนมาไหนกับแอมเป็นประจำอยู่แล้ว
และสามีก็ทำงานอยู่ที่สมุทรสาครก็เลยบังเอิญเจอแอมที่นั่น
ตัวเธอจะไปซื้อบายสีพอดี
ส่วนประเด็นที่บอกว่าไปทวงเงินพร้อมกับแอม
เธอบอกว่าไม่ได้ไปไม่ได้ไปทวงเงิน
วันนั้นน่ะเธอนี่แหละที่เป็นคนช่วยพูดกับแอมว่า
อย่าไปคิดดอกเบี้ยกับสามีเจ๊น้อยเลย
เรื่องรถที่เอาไปจำนำคิดแค่เงินต้นก็พอ
ความสนิทสนมความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับแอม
เธอบอกว่ารู้จักแอมได้สามปี
แต่ก็สนิทกันนะเป็นห่วงสนิทสนมพูดคุยกันมาตลอด
แม้ว่าจะเกือบตายจากการดื่มน้ำสมุนไพรที่แอมเอามาให้กินก็ตาม
เอ้า หนึ่งในผู้รอดชีวิตเหรอคะเนี่ย
เขาบอกว่าส่วนตัวไม่รู้หรอกว่าอาการที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเนี่ย
มันเกิดจากการแพ้สมุนไพรแพ้สารเคมีที่แอบแฝงหรืออะไร

เพราะก็ไม่ได้มีการส่งตรวจสารเคมีอะไรยังไง
ส่วนกรณีที่คุณกอเป็นหนึ่งในรายชื่อที่แอมเขียนไว้
ในการนำเงินเข้าไปฝากที่ทันทะสถานหญิงกลาง
คุณกอบอกว่าคือแม่แอมเอาเงินสองพันบาทมาฝากเธอไว้
เพื่อให้เอาไปให้แอมซึ่งเธอเองก็ไม่ได้เจอแอม
หลายคนสงสัยว่าเอ้าแล้วจะทำอะไรเนี่ยไม่ต้องผ่านทนายพัฒน์ทนายของแอมเลยเหรอ
คุณกอบอกว่าก็มีการพูดคุยกับทนายของแอมอยู่เหมือนกันค่ะ
ส่วนเรื่องที่แอมเคยขอให้คุณกอเป็นพยานในชั้นศาล

ไม่กลัวหรอกที่จะตกเป็นเครื่องมือที่ทำให้แอมรอดจากคดี
เพราะเธอไม่ได้ไปเห็นว่าแอมผสมยาให้กับใครหรือไปทำอะไรคนอื่น
ตรงนั้นเธอบอกเธอไม่เกี่ยวส่วนจะเป็นพยานให้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวขอปรึกษาครอบครัวก่อนแต่ถ้าแอมผิดจริงแอมก็ต้องยอมรับ
เราก็ถามว่าคุณกอถามจริงเลยนะ
คือตอนนี้คดีข่าวของแอมเนี่ยมันรุนแรงมาก

คนหลายประเทศเมืองนอกก็ให้ความสนใจเคสนี้

คุณกอยืนอยู่ตรงจุดไหน
ระหว่าง แอมกับทนาย
หรือฝั่งครอบครัวผู้สูญเสีย

ไม่ได้ไปทวงเงินนะคะอันนี้
พี่ไปบอกเขาในแง่ของว่ารถอยู่ที่ตรงนั้นถูกไหมคะ
ทีนี้ถามว่าคนไม่เป็นหนี้ทำไมรถไปอยู่ตรงนั้น
พี่พยายามบอกคุณนนท์ว่าถ้าคุณไม่ถ่ายรถคืนเนี่ยสิ่งที่คุณจะโดนเนี่ยก็คือโดนไฟแนนซ์ตาม
และทีนี้ก็บอกว่าแอมเขาไม่ได้คิดดอกเบี้ยแล้วนะคะ
สิ่งที่นนทำก็คือนนทยอยผ่อนไปได้ไหม
เมื่อไหร่ก็คือให้แอมเอารถมาคืนจะไม่คิดดอกเบี้ยพี่จะเป็นพยานให้
ทำไมเราต้องไปเป็นธุระจัดการให้กับแอม
ไม่ได้ไปธุระจัดการวันนั้นพี่จะไปแถวนั้นพอดี
คือถ้าเขาทำจริงมันก็แก้ต่างไม่ได้นะในความรู้สึกพี่ถูกไหมคะ

คิดว่าไม่พี่ไม่น่าจะโง่ถึงขนาดนั้นนะ
อ่าฮะ แล้วณวันนี้พี่ยังไว้ใจแล้วก็เชื่อใจคุณแอมอยู่ไหม
คือถามว่าไว้ใจเชื่อใจไหมมันไม่มีคำนี้
แต่เพียงแต่ว่าที่เรามองเนี่ยคือเขาก็มีลูกมีแม่นะ
แค่นั้นมองแค่นั้นเพราะว่าเราก็เป็นลูกเป็นแม่
กับฝั่งครอบครัวผู้สูญเสียเธอบอกเธออยู่ตรงกลางค่ะ

เธอบอกด้วยว่าไอ้ตอนนั้นที่ดื่มน้ำสมุนไพรที่แอมเอามาให้ดื่ม

เหตุการณ์ตอนนั้นมันมีรายละเอียดอะไรมากกว่านี้ไหมที่บอกเกือบตายเกือบตายเนี่ย
ตอนนั้นลงทุนกับแอมเหมือนกัน ลงทุนกับแอมไปสองแสน
ในเรื่องการขายของได้ดอกเบี้ยในการขายร้อยละห้า
หลังจากนั้นแอมเอาน้ำสมุนไพรมาให้กินกินแล้วก็มีอาการแปลก
ก็เลยไม่กล้ากินอะไรที่แอมเอามาให้อีกเลย
ถามว่าตอนนี้รู้จักกับแอมได้ไหมก็ได้นะ
ก็ถือเป็นคนเคยรู้จักกันแต่ก็ถ้าแอมเอาอะไรมาให้กินก็คงไม่กินอีกอะ
อืม ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูเรื่องสารสายนายหน่อย
เมื่อวานนี้คุณแม่ของนางเอกสาวชื่อดัง
คุณไอซ์ปรีชยาพงธนานิกร นี่ฮะวันนี้ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ ค่ะ
พร้อมกันทั้งคุณแม่คุณลูกนะ คุณแม่บอกโอ้โห ลูกสาวอืม
มาเองนั่นแหละ แล้วก็เอาภาพมาโชว์ว่าที่บ้านเนี่ย มันมีสัตว์มีพิษเข้ามาเยอะเหลือเกิน
มีตัวเงินตัวทองมีงูมีอะไรเต็มไปหมดเลย

แม่บอกข้างหลังบ้านมันมีโพรง

งูเห่างูเหลือมนี่เข้ามาเยอะแยะไปหมด
เดี๋ยวถ้ามีภาพงูหลงงูเหลือมอะไรเพิ่มเติมนี่เห็นไหม

สุดท้ายตัดสินใจสั่งซื้อสายนายมาเพื่อจะจัดการพวกงูพิษต่าง
คือเมื่อวานพอคุณแม่ให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้ปุ๊บ คอมเมนต์ก็รันขึ้นมาเลยนะคะว่า
สายนายนี่มันใช้กำจัดสารพิษจริงเหรอ?

แล้วถ้าไปโดนหมาขึ้นมาหมาไม่ตายไปด้วยเหรอ
คือจะฆ่างูฆ่าสัตว์มีพิษ
หมาแมวที่บ้านไปโดนเข้าไปกินเข้าไปทำยังไง

แต่กระทั่งตัวคนที่ซื้อไปใช้เองมีความรู้ความเข้าใจ
เพราะถ้าพลาดสูดดมเข้าไปก็อันตรายนะ
เอาละเอาเป็นว่าทางตำรวจเองเนี่ยเขาต้องเรียกสอบคุณไอซ์นะฮะ
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ
ยอมรับว่าสั่งซื้อสารสายนายจริง สั่งซื้อทางออนไลน์นี่แหละ สั่งซื้อเมื่อ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา ได้รับของคือ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สั่งซื้อมา ได้เราเราขอดี ว่าเราไม่อยาก
ขวดนึงราคาประมาณ สามพัน บาท ขวดนึงก็ขวดไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่อะไร อืม
เหตุผลคือต้องการเอามาไล่งูไล่สัตว์มีพิษที่ชอบเข้าบ้านจริง

คือมันเข้ามาทิ้งเนี่ยมากัดหมากัดแมวที่บ้านตายไปหลายตัวแล้ว

ไอซ์เนี่ยบอกถูกตะขาบกัดก็มี
ที่บ้านเนี่ยด้านหลังบ้านมันซุดเป็นโพรงสัตว์มันเลยเข้าไปซุกไปซ่อนอยู่ได้
แล้วพอรู้ข่าวว่าเอ้าไอ้นี่นี่โพรงตรงนี้ หลังบ้านเห็นไหมฮะ
พอมีข่าวเรื่องสายนายที่เธอซื้อเป็นล็อตเดียวกับโกดังที่ตำรวจเขาไปค้น
เพราะว่าแอมเขาสั่งซื้อมาจากตรงนี้เนี่ย
ขวดเหมือนกันเลยนะล็อตเดียวกันเลย แล้วบิ๊กโจ๊กก็ออกมาให้ข้อมูลว่ามีนักแสดงสาวดาราสาวนางเอกร้อยล้านเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นคนสั่งเนี่ย
ไอซ์บอกตอนนั้นไอซ์ตกใจมาก แล้วก็บอกให้แม่เนี่ยเอาสายนายที่สั่งซื้อมานี่โกดังซ้ายมือเนี่ยฮะเธอบอกเธอไม่รู้หรอกที่ไหนยังไง
ขวดขวานี่คือขวดที่คุณไอซ์สั่งมา
อ่านี่ที่เธอถ่ายรูปเอาไว้มา
ใช่ที่คุณแม่บอกว่าเอาไปให้ตำรวจแล้วแล้วยังซิลอยู่เลยอะไรอย่างนั้น
พอเห็นข่าวยังไม่ทันแกะเห็นข่าวปุ๊บเลยรีบเอาไปให้ตำรวจแถวบ้านเลย
ก็คือสอนอบังเขนลงบันทึกประจำวันเอาไว้เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ

วันนี้ไอซ์ เธอยกมือไหว้ขอโทษสังคม เธอบอกเธอทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการจริงๆ
อยากให้เหตุการณ์ของเธอเนี่ยเป็นกรณีตัวอย่าง ให้ทุกคนรู้ว่าไม่มีใครสามารถครอบครองสารไซยาไนด์ได้
พร้อมกับย้ำอีกครั้งว่าเจตนาของเธอเนี่ยต้องการซื้อมาจัดการกับสัตว์มีพิษที่เข้าบ้านจริง
ไม่ได้เอามาใช้ก่อเหตุอะไรกับใคร ตามที่คนในโลกออนไลน์มาวิพากษ์วิจารณ์เธอ
เพราะว่าหลายคนก็เห็นว่าเธอก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอยู่

หนูไม่คิดว่าหนูจะสั่งได้ด้วยซ้ำ

ใช่ค่ะหนูคิดว่าหนูโดนหลอกแน่
เขาไม่มาส่งหรอกเพราะว่าเขาหายไปสองวันนะคะ
แล้วก็เคอรี่เนี่ยมาส่งที่บ้าน
ซึ่งแม่บ้านหนูเป็นคนเปิดแล้วก็วางขวดนี้ไว้ ที่บนโต๊ะอาหาร
ซึ่งพอหนูกลับมาที่บ้านหนูเห็นแล้วหนูตกใจมาก
เพราะว่ามันเหมือนกับขวดที่อยู่ใน
ในข่าวเลย ไม่ไม่ยังยังค่ะ เราจะเอาไปใช้ยังไงเราได้ศึกษาไว้ก่อน
ยังค่ะคือหนูจะไปทำอะไรใครได้
แล้วก็ เอาจริงหนูยังไม่กล้าจะใช้ สารนั้นเลยด้วยซ้ำ
ไม่กล้าจะแกะซะด้วยซ้ำอะค่ะ

คือที่คุณไอซ์เขาเล่าในวันนี้เนี่ย
คุณไอซ์บอกว่ามันเริ่มต้นมาจากอ่า
ก็อยากจะจัดการพวกงูเห่าที่เข้าบ้านสัตว์มีพิษ
ก็ลองเสิร์ชหาข้อมูลดูพบว่าเอ๊ะ
สายนายมันมันนอกจากเอาไว้ขัดเงาเอาไว้เคลือบอะไรต่างเนี่ย
มันเป็นยาจัดการพวกสัตว์มีพิษได้
แต่ทีนี้วันนั้นเนี่ยมีข่าวเรื่องแอมสายนายขึ้นมาพอดี
เธอบอกเธอก็ยังคุยกับแฟนอยู่

ว่าเออถ้าเกิดจะหาสายนายมาใช้เนี่ย
แต่แฟนเธอบอกอุ้ยไม่ได้นะที่ที่ประเทศของเขาเนี่ยนี่เป็นสารต้องห้ามเลยนะ

ไอซ์บอกไอซ์ยังคุยกับแฟนเธอเลยบอกโอ๊ยไม่เป็นไร
ที่นี่ประเทศไทย แรงมาก
แล้วเธอก็เลยลองสั่งเธอเสิร์ชหาทางอินเทอร์เน็ตหาทางพวกสั่งทางออนไลน์
เธอบอกเนี่ยเธอก็เธอก็พูดตรงเธอก็สั่งไปแล้วก็
ก็จ่ายเงินไป สามพันบาทได้ อืม
ยังคิดว่าหายไปสองวันโอ้สงสัยถูกหลอกแล้วสั่งไม่ได้จริง
สุดท้ายมันส่งมาถึงบ้านไง
พอส่งมาถึงบ้านก็มีข่าวตำรวจไปค้นโกดัง
แล้วมันก็วนมาถึงเรื่องเธอดาราร้อยล้าน
ก็เมื่อวานคุณแม่ก็เลยออกมาเปิดเผยไว้ก่อน
วันนี้ก็ออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้คนก็เลยโยงไปถึงนู่นเลยฮะ
เมื่อวานคุณแม่บอกคุณแม่ปัจจุบันเป็นผู้จัดการส่วนตัวของลูกสาวใช่ไหม

ก่อนหน้านี้ไอซ์มีผู้จัดการส่วนตัวชื่อคุณโกโก้
แต่คุณโกโก้เนี่ยได้เสียชีวิตไป

คนก็เลยไปพาดพิงเชื่อมโยงว่าเอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า

สายนายอะไรเนี่ยมันมันขวดแรกหรือเปล่าที่สั่งมา

วันนี้ไอซ์กับคุณแม่บอกไม่เกี่ยวกันเลยนะฮะ
ไม่ใช่เลยไม่ได้เอาไปใช้อะไรอย่างนั้นเลย
ตอนนี้เดือดร้อนกับการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้มาก
นะเธอยืนยันว่าเธอไม่รู้จริงไอ้เรื่องสายนายเนี่ย
เอาไปให้ตำรวจในพื้นที่ตำรวจเขาก็ให้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้
เธอไม่เคยรู้เลยว่าสายนายเป็นสิ่งต้องห้ามห้ามครอบครอง
ก็เห็นเขาขายในโลกออนไลน์ก็สั่งมาก็เท่านั้น
แล้วตอนเอาไปให้ตำรวจตำรวจยังบอกให้เธอกับแม่เนี่ย
พอลงบันทึกประจำวันอะไรเสร็จเนี่ย ให้รับกลับคืนไปด้วย
แสดงว่าตำรวจก็ยังไม่รู้หรือยังไงว่าเขาห้ามครอบครอง
นั่นน่ะสิ เดี๋ยววันจันทร์หน้าแปดพฤษภาคม
เธอจะไปพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกที่บิ๊กโจ๊กเรียกนะฮะ

ทีนี้เรื่องสารสายนายเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
เออมันใช้ไปจัดการกับพวกสัตว์มีพิษได้จริงไหม
ฆ่าสัตว์ได้ไหมเป็นยาฆ่าสัตว์ได้ไหม
ไล่สัตว์ได้ไหมนั่นสิสัตวแพทย์หญิงที่ภาวดีเสียดขุนทศ
บอกว่าสารสายนายสามารถใช้ไล่สัตว์หรือฆ่าสัตว์ได้
แต่มันต้องผสมให้ถูกและมีความรู้
ถ้าใช้ไม่เป็นเป็นอันตรายแน่ทั้งกับตัวผู้ใช้เอง
คนใกล้ชิดหรือสัตว์เลี้ยงในบ้านของเรา
มันต้องเอาให้ถูกว่าใช้ในปริมาณเท่าไหร่
อย่าว่าแต่กินเลย คือถ้าใช้ไม่ถูกเนี่ย
สูดเข้าไปนี่ก็อันตรายแล้ว
โชคดีมากค่ะที่คุณไอซ์ยังไม่ใช้
เพราะตัวไซยาไนท์เองเนี่ยสามารถดูดซึมเข้าผิวหนัง
ผู้ใช้เองหรือว่าผู้ที่แบบสัมผัส
ก็มีโอกาสที่จะได้รับสารพิษเหล่านี้ได้
ซึ่งถ้าแบบมันเป็นสารที่แบบใช้ลมควันในสมัยสงครามโลกอะ

ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันอย่างเข้มงวดนะคะ
เราไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นถูกไหม
สมมุติเราซื้อมาเสร็จปั๊บไปวางเอาไว้
เกิดคนที่เรารักเกิดไปหยิบสลับพาดเนอะ
บางครั้งไอ้ละครอะมันก็กลับมาเป็นชีวิตจริงได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันมัน
อย่าอย่าเล่นกับความเสี่ยงเหล่านี้เลย

คุณหมอก็เลยแนะนำว่าการจัดการกับสัตว์มีพิษ
ก่อนอื่นเนี่ยต้องไปจัดการที่ต้นต่อก่อน

ก็ต้องไปปิดทางเข้าออกไปอุดมันก่อน

หรือถ้าต้องการวางอะไรเพื่อจะจัดการกับมัน
ก็ไปใช้พวกกรรมฐานก็ได้

ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการกับพวกสัตว์มีพิษได้
มันมีหลายวิธีทางคุณหมอเขาบอกดีกว่าไปเอาสายนายมาฮะ